คุณเชื่อในความลูกรักพระเจ้าไหม
คุณคิดว่าคุณเป็นลูกรักพระเจ้าหรือเปล่า

ลูกรักพระเจ้าของจริงสำหรับปรางกัณรันค่ะ

สวยแบบไม่ต้องพึ่งพื้นดวงอย่างสาวปรางกัณรัน
ก็ลูกรักพระเจ้าเบอร์ต้นเลยนะคะ
จะหันซ้ายหันขวาหมุนหน้าเทินหลัง
เป็นอะไรที่ถูกต้องทุกข้อ

ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แต่เอิบใช้ไม่ได้กับชีหรอกจ้า
หน้าสดงดเมคอัพตลอดตลอดก็สวย About to catch another flight.
Apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go. You can have anybody, any money, mo. เป็น ไงล่ะ จะเอา อะไรมา เถีย ง เอา อะไร มา สู้ ดู เอา เถ อะ ค่ะ หลักฐานอยู่บน ห น้า อันนะ ชัดเจ น Cause when you a boss, you could do what you want. About to catch another flight. Apple bottom make 'em wanna bite. I just wanna. เจาะแจ๊ริมจอ